มาดูการก่อเหตุของนักเรียนอาชีวะนะครับ
ก็ซิ่งรถจักรยานยนต์ไล่ฆ่ากันกลางถนน

โชคดีที่รถจักรยานยนต์แรงเร่งเครื่องหนีได้หวุดหวิด
ขณะที่ชาวบ้านหวั่นไม่ปลอดภัย
ขอตำรวจเร่งติดตามตัว
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพเหตุการณ์นะครับ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่งนะครับ
บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่มีเด็กวัยรุ่นแต่งกาย

ขับขี่แล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์อยู่กลางถนน
คนซ้อนท้ายจะชักอาวุธปืนออกมาขึ้นลำกล้อง

ยานยนต์หนี จังหวะนี้นะคะ

ซึ่งจะเห็นว่ารถคันที่ถูกยิงพยายามเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์อย่างรวดเร็ว

ก็เร่งเครื่องขับตามไป
แต่ขับตามไม่ทันแต่ก็ยิงอยู่ดี

ทำให้คนที่ใช้รถใช้ถนนในขณะนั้นตกใจ
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ

ช่วงถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ช่วงบริเวณก่อนถึงแยกบ่อตะกัว
ซึ่งเป็นเขตดูแลพื้นที่รับผิดชอบ
ของสพสามควายเผือกจังหวัดนครปฐม
โดยพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมเปิดเผยนะครับว่า
ตำรวจได้สอบถามภูมิกับการสพสามควายเผือกแล้ว
โดยเจ้าของคลิปคือคนที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์
ตำรวจบอกพร้อมสั่งกำชับให้ชุดสืบสวนไปติดตามมาให้ได้
ว่าใครเป็นผู้เสียหายเพราะเหตุการณ์นี้อุกอาจ

โดยคาดว่าจะทราบตัวผู้เสียหายเร็วนี้
จากนั้นจึงจะสามารถรู้ได้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
และเคยมีเรื่องมีราวอะไรกันมาก่อนนะครับ
ส่วนของการป้องกันและปราบปรามนั้นที่ผ่านมามีชาวบ้านเห็นแบบนี้บ่อยครั้ง
นักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม
แล้วก็วิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐม
มักจะก่อเหตุตีกันบริเวณถนนหลวง
หรือว่าตามที่พักผู้โดยสาร
ในช่วงก่อนเข้าเรียนและก็หลังเลิกเรียน
บางครั้งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่เดินทางโดยไม่เกี่ยวข้อง
แต่พอแจ้งความแล้วตำรวจสกัดจับแต่ไม่ทัน
หลบหนีไปก่อนทำให้ต้องมีการวางมาตรการเข้มข้น
โดยได้กำชับตำรวจสพสามควายเผือก
อำเภอเมืองนครปฐมและสพนครชัยศรี
ตรวจเข้มเวลาโรงเรียนเข้าและออก
ต้องมีตำรวจอยู่ตามจุดต่างใกล้กับโรงเรียน
เช่น ป้ายจอดรถหรือที่พักผู้โดยสาร

เมื่อกี้มีป้ายทะเบียนอะไรไหมน่าจะหาง่ายขึ้นไหม อะไรอย่างนี้นะฮะ